จะพาไปดูต่อเลยละกันตามติ๊กต๊อกเธอต่อเลยนะคะ

จะพาไปดูไปนามัศกาลพระสังกระจายองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนไปดูค่ะ
นี่เลยค่ะเยอะแยะมากมายหลากหลายองค์นะคะ
วัดสังขจายเถระนะคะสำหรับคนที่เดินทางมาที่สุพรรณบุรี
ต้องมาที่นี่และต้องมากราบไหว้บูชามนตบที่มี
พระพุทธนรมิตรหรือหลวงพ่อดำ
เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์ประจำวัด
และพระพุทธมหาจักรพรรดิปางเปิดโลกค่ะ
จากนั้นไปกราบไหว้ขอพรขอโชคขอลาบ
กับองค์พระสังกระจายที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย

หน้าตักกว้างถึงเก้าเมตร
ความสูงเท่าไหร่สิบเมตรค่ะ สูงสิบเมตรไปเลยและก็ยังมีพระสังกระจายแปดสีตามวันเกิด สูงสิบเมตร
นี่แหละอยู่ในวิหารสวยงามแบบนี้เลยเห็นไหมคะ
พระสังกระจายเนี่ยถือว่าเป็นพระแห่งโชคลาภ
มีความสุขความอุดมสมบูรณ์
มั่งมีเหมือนแบบว่าองค์ท่านเนี่ยดูเหมือนสมบูรณ์
ที่สำคัญบริเวณหน้า ใบหน้าพระผา

มีความสุขอุดมสมบูรณ์ไปด้วยบารมีเงินทอง
แล้วก็ความสุขความสุขภาพแข็งแรงก็มีเหมือนกันเรื่องนี้นะ
เงินทองไหลมาเทมาเหลือใช้ไม่ขาดมือว่ากันแบบนี้
มีเรื่องราววัดสวยแล้วก็มีประโยชน์แบบนี้เยอะยังไง
ก็ขอบคุณคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ